ผมให้คุณผู้ชมไปดูเรื่องของความขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์
ระหว่างพระกับญาติโยม
ฝ่ายญาติโยมก็เถียงกับพระ
บอกว่าพระกรอบโกยผลประโยชน์จากวัด
หาประโยชน์จากวัดมากจนเกินไป
ด้วยการขึ้นค่าจัดงานศพต่าง
ก็เลยเข้ามาสักถามเรื่องนี้กับเจ้าอาวาส

การที่พระกับโยมเนี่ยซักถามกันถกเถียงกันเป็นยังไงนะฮะ
มานานแล้วตั้งแต่ที่

จะให้พวกมันแดกเงินผีเหรอ น้ำประปา
ยังไม่มี ฮะ อะไรนะ จะให้ผม
มันแดกเงินผีเหรอ ไอ้ต่อไอ้ยีนเนี่ย

คนไหนอะ อ๋อแล้วเก็บยังไง

ก็มีหลายรูปหลายองค์นี่ ไม่เก็บเท่าไหร่เก็บเหมือน

ก็เก็บเก็บเหมือน เดี๋ยวมึงก็สึกแน่ไม่ฟัง
อ้าวก็อดีตเจ้าอาวาส
ใครสร้างญาติโยมสร้าง ก็ร่วมกันหน่อยสามัคคีเป็นสามัคคี

มาถามพระนะฮะแล้วก็

เหตุการณ์นี้หลายคนจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ตัวญาติโยมเองอยากจะรู้ความจริงอะไรบ้างนะครับ
เกิดขึ้นในวัดจันในในเขตบางคอแหลมกรุงเทพ
ก็คือทางญาติโยมที่เสียงดังเนี่ยนะฮะที่สวมเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ
คือมาตะโกนถามหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นรักษาการเจ้าอาวาส
อยากจะถามเรื่องของการที่หลวงพ่อแล้วก็ทางวัด
ขึ้นเงินค่าสาราสวดศพ
คือชาวบ้านเขาเดือดร้อนหลวงพ่อยังจะมาขึ้นอะไรตอนนี้
หลวงพ่อเองเขาพยายามชี้แจงนะครับว่า
คือจริงแล้วมีคณะกรรมการของวัดที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
เขาเป็นคนกำหนดในเรื่องของราคา
หลวงพ่อเองพระเองไม่ได้ยุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้เลยนะฮะ
ทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ก็นำคลิปนี้มาโพสต์
พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุป
ฝ่ายสงฆ์ก็ออกมาเรียกร้องให้หยุดโจมตีพระ
ส่วนฝ่ายคารวาสฝ่ายญาติโยมก็ออกมาเรียกร้อง
ให้มีการตรวจสอบความโปร่งใส
ในเรื่องของการทางวัดพระมีการยักยอกเงิน
ในการจัดงานศพหรือเปล่า
ทีนี้ครับเรื่องนี้นะฮะทางเพจเขาบอกว่า
อยากจะให้สำนักงานพระพุทธศาสนา
แล้วก็เจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์เข้ามาตรวจสอบเรื่องราวทั้งหมด
เพื่อความโปร่งใสและความสบายใจของทุกฝ่าย
เพราะว่าเรื่องนี้มันมีแค่คลิปออกมาแบบนี้เอง
รายละเอียดว่าขึ้นค่าจัดงานศพอะไร
ขึ้นค่าสารายังไงมันยังไม่ได้ออกมา

ญาติโยมกับพระเถียงกันเสียงดังแค่นั้นนะฮะ

คณะกรรมการตั้งราคาเป็นคนกำหนดราคาขึ้นมา
อันนี้ก็ต้องมีการคุยกันคือต้องคุยทุกฝ่าย